หากมรสุม จะทำเธอเหน็บหนาวใจ
พายุจะแรงแค่ไหน จะคอยอยู่ข้างเคียงเธอ หากมีวันไหน แม่
วิ่งจับทั้งวันดูสิเนี่ยฝนก็จะมาแล้วยังไม่ได้สักตัวเลย

ฝั่งอันดามันฝั่งอ่าวไทยอาจจะต้องดูฟ้าดูฝนดีนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ทั้งสองฝั่งฝนนั้นเข้ามาปกคลุมพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะครับ
โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยคงจะต้องระวังเป็นพิเศษ
อาจจะต้องทนหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นช่วงกำลังเปลี่ยนมรสุม
หลังจากนี้เป็นต้นไปฝั่งอันดามันฝนจะลดลง
ฝั่งอ่าวไทยครับก็จะเข้าสู่ช่วงมรสุม
นี่คือภาพรวมของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ
นั่นหมายความว่าตอนนี้เองครับเมื่อใดก็ตาม
บริเวณพื้นที่ภาคใต้มีฝนตกหนักก็ไหน
ตอนบนอากาศหนาวเย็นเริ่มเข้ามาปกคลุมแล้ว
นี่คือกระแสลมที่เกิดขึ้นนะตอนนี้นะครับ
สังเกตว่ามีลักษณะของกระแสลมจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือพัดเข้ามาปกคลุม
ในบริเวณพื้นที่ปีกตะวันออกของประเทศไทย
ซึ่งเอาความหนาวเย็นจากทางตอนบนมาด้วยนะครับ

คุณผู้ชมครับนี่คือลักษณะการเปลี่ยนแปลงที่เราจะได้เห็นกันในช่วงปลายสัปดาห์หน้านะครับ
ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงของคลื่นกระแสลมนะครับ
นี่เป็นกระแสลมในระดับสูง ห้าพัน กิโลเมตรนะครับ
จากพื้นดินขออภัยนะครับ ห้าพัน เมตรนะครับ

กระแสลมนี้มีลักษณะเคลื่อนที่เร็วและแรงนะครับ
สังเกตว่าตอนนี้เนี่ยนะครับเริ่มมีการก่อตัวเกิดขึ้นนะครับ
และเป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวที่จะทำให้เกิดความแปรปวนในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
จะทำให้มีฝนตกหนักฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น
นี่คือช่วงต้นสัปดาห์นะครับไม่มีเท่าไหร่
แต่ว่านี่ครับช่วงปลายสัปดาห์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
จะมีฝนตกหนักเกิดขึ้นในบริเวณดังกล่าว
ส่วนคลื่นลมนะครับถึงแม้ว่าฝนจะตกเยอะ
แต่ว่าคลื่นลมอาจจะไม่รุนแรงเท่าไหร่
เพราะว่าเป็นลักษณะของกระแสลมที่มีการพัดชนกัน
ส่วนนี้ครับเป็นลักษณะของการแผลลงมาของอากาศเย็นนะครับ
สีฟ้าคุณผู้ชมจะสังเกตว่าการแผลลงมาของอากาศเย็น
มีการแผ่เป็นวรลอกระลอกนะครับ

ก็จะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ฝนเช่นเดียวกัน
ถ้าหากเป็นช่วงที่มีอากาศเย็นคือสีฟ้านะครับแผ่เข้ามา

จะเป็นฝนที่มีลักษณะของฝนฟ้ากระนองฟ้าร้องฟ้าผ่านนะครับ

แล้วก็ไล่ลงมาจนถึงบริเวณตอนกลางของประเทศนะครับ
ส่วนถ้าหากเป็นในช่วงฝนที่เกิดจากการที่อากาศเย็นเนี่ยนะครับ

จะเป็นฝนที่มีลักษณะตกปล่อยตกเรื่อย
กลุ่มก้อนเมฆจะเป็นกลุ่มก้อนเมฆที่แบบ

ลักษณะแบบนี้จะเกิดขึ้นในบริเวณตอนกลางก่อน
ค่อยถอยล่นกลับไปในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
ซึ่งนี่เป็นลักษณะฝนที่เราจะได้เจอกันในช่วงเปลี่ยนแปลงฤดูแบบนี้
และทั้งหมดนี้นะครับเป็นสิ่งที่เรานำมาฝากกันในรู้ก่อนร้อนหนาวครับ

เดี๋ยวตอนนี้ขอตัวไปชมความสวยงามของทะเลก่อนที่ฝนจะโปรยปลายลงมาก่อนนะครับ